ยังเป็นกระแสสังคมอยู่นะครับสำหรับคดีแพรวาเก้าศพ
โดยเฉพาะในช่วงเวลา สามสี่ วันที่ผ่านมานี้นะครับ
เพราะว่าหลังจากที่สารแพ่ง นะฮะมีคำพิพากษาในคดีแพ่ง
เป็นคำพิพากษาสารดีกาไปแล้วแปดพฤษภาคมสองห้า
ให้นางสาวแพรวา ในอดีตเมื่อปีห้าสามที่ก่อเหตุขับรถยนต์ชนรถตู้
โดยสาร บน เส้นทางโทเวย์เนี่ยนะจนทำให้ผู้โดยสารเขาก็เด็นตกลงมา
เสียชีวิตไปเก้าศพบาดเจ็บไปอีกสามสี่คนเนี่ย
ต้องชดใช้เป็นเงินให้เขา ทั้งหมดรวมก็ยี่สิบกว่าล้าน
แต่ยังไม่มีการติดต่อชดเชยเยียวยาอะไรเลยนะครับ
แล้วที่สำคัญในช่วงเวลานี้นอกจากการถามหาความรับผิดชอบแล้ว
ยังมีการพูดถึงอ้างอิงพาดพิงไปถึง นามสกุล
ที่เขาเรียกกันว่ารัชสกุลนะฮะเทพหัสดินณอายุทยา
เพราะว่าเป็นนามสกุลที่สืบเชื้อสาย มาจากตระกูลวงใน สถาบัน
ซึ่งมีอยู่สิบแปดรัชสกุลเทพหัสดินนายุธยาเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น
ซึ่งวันนี้ก็เลยมีเรื่องของการออกมาชี้แจงโดยแม่ของแพรวา
และทางตัวแทนของราชสกุลเทพหัสดินณอายุทยานะครับ
วันนี้นายนัทพลทองคำทนายความประจำราชสกุลเทพหัสดินณอายุทยา
เป็นตัวแทนชี้แจงกรณีอุบัติเหตุแพรวาเก้าศพนะครับ
ซึ่งถือว่านางสาวแพรวาแม้ตอนนี้จะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลไปแล้ว
ก็เป็นสมาชิกในราชสกุล สาระสำคัญก็คือเรื่องแรกขอย้ำว่าคดีดังกล่าวเป็นเรื่องส่วนตัว
อยากให้สังคมแยกกันกับราชสกุลเทพหัสดินณอายุทยา
ซึ่งคนในราชสกุลเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
มีประมาณสองร้อยครอบครัวสำหรับราชสกุลเทพหัสดินณยุธยา
เรื่องที่สองก็คือทางราชสกุลได้รวบรวมเงินจำนวนห้าแสนบาท
เป็นความตั้งใจของคนในราชสกุล
อยากจะมอบให้กับครอบครัวผู้เสียหายจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เพื่อเป็นกองทุนในการใช้จ่ายติดตามบังคับคดี
หรือเดินทางไปร้องเรียนต่างตามขั้นตอนของขบวนการศาล
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเงินที่ฝ่ายจำเลยคือแพรวากับพ่อและแม่
จะต้องไปชดใช้ตามคำพิพากษาของศาล อันนี้ทางราชสกุล
เขาจะ ตั้งเป็นกองทุนช่วยเหลือเอง ตัวแทนผู้เสียหายสามารถไปติดต่อกับ
ทนายความประจำราชสกุลได้ทันทีนะครับเพราะตอนนี้ได้ทำเช็คเงินสด
ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ทางราชสกุลเทพหัสดินณอยุธยา
บอกว่ายังเคยบอกให้ แพรวาออกมาขอโทษสังคมไปแล้ว
แต่คงเป็นเพราะแพรวาไม่พร้อมทางสภาพจิตใจจึงยังไม่ได้ออกมา
ค่ะ จึงถือโอกาสนี้ในการบอกผ่านสื่อมวลชนอีกครั้ง
ว่าขอให้แพรวาออกมาขอโทษสังคมแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ขณะที่นายสุชัยเทพหัสดินณอายุทยาซึ่งเป็นเลขาของราชสกุล
รับตามตรงว่าทางราชสกุลเองก็ไม่ได้ร่ำรวยทุกคน
ตอนนี้ก็พยายามรวบรวมเงินกันเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหาย
รวบรวมมาได้ห้าแสนบาทถือว่าเป็นการแสดงน้ำใจ
และเป็นการยืนอยู่ข้างผู้เสียหายและกำลังพยายามทำให้ครอบครัวของนางสาว
แพรวาได้ออกมาชดใช้ตามกฎหมาย
ว่าหลายท่านไม่ไม่ค่อยมี
มีไม่กี่ท่านที่นะนี่เราก็รวบรวมมาได้
แค่นี้นี่ขนาดลงมาแล้วเนี่ย
ได้แค่ห้าแสนนะฮะท่านต้องกราบเรียนทุกท่านว่าท่าน
คุณไม่ได้นิ่งนอนใจเราก็พยายามที่จะขอร้องทางครอบครัวแพรวาเนี่ยชดใช้เขาตามกฎหมายให้ถูกต้องคือเรา เราให้เราพูดง่ายยืนข้างผู้เสียหาย
ส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวจากทางครอบครัวของแพรวาค่ะ
พันเอกรัฐชัยเทพหัสดินณอยุธยา ได้มีการส่ง
โฉนดที่ดินปรานบุรีสามร้อยยอดจำนวนยี่สิบเอ็ดไร่สามสิบกว่าฉบับ
มูลค่าประมาณห้าสิบล้านบาทรวมถึงโฉนดที่ดิน
หมู่บ้านเมืองทองสามฉบับสามร้อยตารางวา
มูลค่าประมาณห้าสิบห้าล้านบาทนี่ค่ะ
ให้กับคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอยนะคะ
เพราะว่าคุณหนุ่มก็ทำรายการสัมภาษณ์แล้วก็ตามเรื่องของคดีนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน
แล้วก็เปิดใจถึงแนวทางที่จะรับผิดชอบเหตุการณ์นี้นะคะ
คือนางรัดดาวันเทพหัสดินณอายุทยาแม่ของแพรวา
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกัญชัย
บอกว่าอยากแสดงความจริงใจให้เห็นว่ามีทรัพย์สินอยู่ พร้อมที่จะขาย
เพราะว่าเงินสดที่จะต้องไปชดใช้เยียวยาให้กับผู้เสียหายมันไม่พอจริง
ขอโทษจริงหาเงินสดไม่ทัน ไม่อยากจะให้ทุกคนเสียเวลาสืบทรัพย์
ทำให้ทุกคนได้รับการเยียวยาช้าไปอีกยืนยันไม่บิดพริ้วใดทั้งสิ้น
ไม่เคยโยกย้ายทรัพย์สินหนีก็ฝากขายที่ดินผ่านรายการคุณหนุ่มด้วยเลยก็แล้วกัน
หากมีเศรษฐีคนไหนใครมีเงินช่วยซื้อหน่อยจะเอาเงินนี้ไปเยียวยา
ครับ นอกจากนี้ก็ฝากถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ด้วยนะคะ
บอกว่าอยากจะให้มีการอนุมัติเงินกองทุนยุติธรรมแทนไปก่อน
เพื่อที่ชดใช้ออกไปก่อนทางฝ่ายของแพรวาขายทรัพย์สินได้เมื่อไหร่ก็ค่อยเอาไปใช้กองทุน
ส่วนเรื่องแต่งงานทางสามีเขายืนยันว่าเลิกกันไปนานแล้วนะ